ดูเรื่องราวนี้กันหน่อยอู้เดี๋ยวนี้นะดารานักร้องนักแสดงอะ
เขาจะไปแสดงที่ไหนเขาต้องระวังตัวแล้วนะมันมีเหตุเกิดขึ้นแล้วเกิดกับใคร จริง
เกิดกับคุณแจ๊ดชวนชื่นไปเล่นคอนเสิร์ตที่ผับแห่งหนึ่ง
มีลูกค้ากำลังจะให้ติ๊บ เจ้าตัวก็ก้มลงไปแป๊บหนึ่ง ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมับหมับอะไรดูค่ะ

ยื่นมืออะ ใช่เพราะว่าแบบเหมือนกับผู้หญิง อันนี้จับจริงเลยนะ
ก็ยื่นมืออยู่แบบหลายทีแล้วอะ ใช่ ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เนี่ย
ไม่แต่ตอนที่จับเต็มเต็มอะเราก็เห็น คือนี่คือเราต้อง
เอาไอ้ช้างเนี่ยมาปิดเอาไว้ตรงนั้นเพราะไม่งั้นจริง
คุณจะเห็นภาพแบบเต็ม แล้วเอาจริงๆคนที่ไปดูคอนเสิร์ตคุณแจ๊ด ครับ
เต็มหน้าเวทีเลยนะคะอย่างที่ขวัญเล่าเลย
จังหวะนั้นค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่งอยู่ใน
จังหวัดจันทบุรีค่ะเมื่อค่ำของวันพฤหัสบดี
จริงลักษณะคุณแจ๊ดเนี่ยเขาเนี่ยพูดออกใหม่เหมือนลักษณะตำหนิด้วยนะ
เออแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตอบอะไรก็ไม่รู้บางอย่าง
แต่คุณแจ๊ดเหมือนพูดว่าให้ทำตัวดี
จริงมีคลิปนะเขาก็พูดรุนแรงเหมือนกันแหละ
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความเห็นใจ
แต่เขาก็เลยบอกว่าคุณคุณถ้าคุณจะเป็นแฟนเพลง

คุณจะไปเชียร์จะไปดูแล้วเพิ่มความสนุก

ควรให้เกียรติดารานักร้องนักแสดงกันบ้าง

อย่าลืมความรู้สึกของคนในครอบครัวเขาด้วย
หลายคนก็ตำหนิสาวรายนี้แหละนะคะ
เขาก็บอกว่าศิลปินมีหน้าที่ให้ความบันเทิง
ไม่ได้มาระบายอะไรให้คุณ
ทีมข่าวของเรามีการติดต่อไปที่คุณแจง
ภรรยาของคุณแจ๊ดนะคะสอบถามถึงเรื่องนี้

เห็นคลิปค่ะตกใจมากเหมือนกัน

เดี๋ยวรอคุยกับทางคุณแจ๊ดก่อน
แล้วก็เราก็เช็คไปนะคะทางด้านของ
ไอจีต่างอะไรก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไร

ช่วงนี้ศิลปินนักร้องโดนอะไรแบบนี้บ่อยเนอะ